พาไปพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะคุณผู้ชมไปที่ทุ่งกุลาร้องไห้
แต่คราวนี้กุลาไม่ได้ร้องไห้นะคะกลายเป็นชาวนาที่ร้องไห้
เพราะก่อนหน้านี้สุรินทร์นะคะโดนน้ำท่วมหนักเลยนะคะ
แล้วจะบอกว่าหนักสุดในรอบสิบปีแปลว่าพื้นที่การเกษตรอย่างทุ่งนาเนี่ย
ก็ท่วมไปด้วยนี่คือสภาพล่าสุดค่ะ
ชาวนาต้องพายเรือมาเก็บเกี่ยวข้าว
พายเรือมาเก็บเกี่ยวข้าว
ตรงนี้คือพื้นที่ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
แล้วอยู่ติดกับแม่น้ำมูลแปลว่าอะไร
แม่น้ำมูลน้ำเอ่อล้นมาก็มาเข้าทุ่งนาชาวบ้าน
แล้วก่อนหน้านี้สุรินรับน้ำมาจากโคราชก็มาเข้าทุ่งนาชาวบ้าน
แล้วโดนอิทธิพลพายุโซนร้อนฝนตกหนัก
ก็ตกมาในพื้นที่ของชาวบ้านโดนเต็มเต็มเลย

หลายระลอกมากเลยนะคะหลายทิศหลายทาง
แล้วกลายเป็นว่าเมื่อก่อนตรงนี้ มันคือแค่น้ำไหลผ่าน
แปลว่าอะไรมันไม่ได้ขังแบบนี้มันไม่ได้ท่วมขังแบบนี้
ความเสียหายข้าวเนี่ยครั้งนี้เสียหายหนักมากเลยนะคะ
เมื่อก่อนแค่น้ำไหลผ่านคือน้ำท่วมไหลผ่านก็เสียหายแล้วนะ
คราวนี้หนักกว่าก่อนก่อน
คุณจันทายีรำอายุห้าสิบเก้าปีนะคะเป็นเจ้าของทุ่งนาตรงนี้

ปกติแล้วถ้าเกิดว่าน้ำไม่ท่วมเนี่ย
ตรงนี้จะเก็บเกี่ยวเข้าเปลือกได้ประมาณ สองพัน กิโลกรัมหรือว่า สอง ตัน

แล้วคือน้ำท่วมขังแช่นานระดับเดือน
เสียดายข้าวสุรินนี่อร่อยมาก

บ้านพี่กินข้าวหอมสุรินตลอด
อร่อยมากแล้วหอมมากด้วยนะคะ
ต้นข้าวเน่าตายเสียหาย
แล้วเมล็ดข้าวเนี่ยรีบทั้งนั้นเลยนะคะ

แล้วมันส่งผลต่ออะไรคุณภาพของข้าวถูกไหมคะ
ครั้นว่าจะเอาไปขายขายได้ราคาไหมอะ
โดนกดแน่นอน ไม่ได้โดนกดแน่นอนไม่คุ้มค่ะ
ก็เลยนี่แหละบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้กินเอง
ขนาดว่าที่เหลือเนี่ยจากที่เสียหายทั้งหมดแล้วนะ
บอกว่าจะเก็บไว้กินเองก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ทั้งปีหรือเปล่า
เพราะเสียหายหนักมากเสียหายหนักจริง
คุณภาพไม่ได้เลยไม่มีใครรับซื้อ
ต้องไว้กินเองค่ะต้องไว้กินเองฟังเสียงชาวนาหน่อยนะคะ
ปีแล้วครับนี่ กำลังมาเห็นอีก นี่แหละค่ะ สิบ กว่าปี แต่ถ้าท่วมนี้มันขายได้ไหมครับ ขายไม่ได้แล้วครับ ห้าบาทเขาจะซื้อไหมเนี่ย ขายไม่ได้หรอก ห้าบาทสามบาทเขาก็ไม่ซื้อหรอกค่ะ ก็เอาไปกิน แล้วเกี่ยวไปเอาไปทำอะไร เอาไปตากไว้ก็ไปสีกินหุงกินธรรมดาธรรมดา พอกินได้ก็กิน ค่ะค่ะ พอประทังพอจะได้กินหน่อย เกี่ยวเกี่ยวดีกว่าปล่อยให้เอาไว้ ไปซื้อ
สารเขามันแพง ลำบากกว่าจะถึงตีหนึ่งอีก ลำบากมาก สงสารอะเห็นใจเห็นใจสงสารจับใจเลยนะคะ

ไม่รู้จะพอหรือเปล่า ถ้าจะไปซื้อเขาก็แพงอะนะคะทีนี้ล่าสุดค่ะ ครับ
ชี้แจงเรื่องของมาตรการช่วยเหลือต่างแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ
ว่ามาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือเนี่ยมันจะครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนนะ
ใช่ครับ นะคะ